พาคุณผู้ชมไปดูกันก่อนว่าช่องทางในการสร้างรายได้
โดยเฉพาะนำอาหารที่ขึ้นชื่อ
และต่างชาติก็ชอบอย่างส้มตำหรือปาปายาป๊อกป๊อกเนี่ยนะครับ
มาแปรรูปให้พร้อมทานภายใน ห้า นาที
แล้วสามารถที่จะพกพาไปไหนก็ได้ครับ
โอ้โหสะดวกสบายขนาดนี้อร่อยขนาดไหน
คุณเขมิกาพรหมพันธ์ใจจะพาไปชิมครับ
นี่คือแม่ตุ๊ก เจ้าของแบรนด์ส้มตำไทยอบกรอบ

วันนี้แม่ตุ๊กจะมาสาธิตการทานส้มตำอบกรอบ
ฉีกซอง เทใส่จาน

ของอร่อยที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียลค่ะ
ถึงจะเป็นส้มตำแบบ freeze dry นะคะ

รสชาติเหมือนตำเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีระดับความเผ็ด

ตั้งแต่เผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมาก
แต่อย่างดิฉันเนี่ยขอเผ็ดมากแล้วกันนะคะ
ขอแบบแซ่บๆนัวๆค่ะ

ส้มตำไทยแม่ตุ๊กเป็นการทำแบบใช้เครื่องจักร

การเตรียมมะละกอพริกกุ้งแห้ง

หรือการทำแห้งแบบแช่เยื่อแข็ง
ใช้เวลา สอง วันก็ออกมาเป็นส้มตำไทยอบกรอบขนาด แปดสิบ กรัม
ซึ่งใช้เวลาพัฒนามาร่วม สอง ปีค่ะ
ที่มาของส้มตำไทยอบกรอบมาจากความตั้งใจ
ที่จะทำอาหารไทยที่เป็นซิกเนเจอร์เพื่อส่งขายตลาดต่างประเทศ
จึงเลือกเป็นส้มตำค่ะที่ยังไม่มีในท้องตลาด
และสบช่องโอกาสในการทำธุรกิจ
เริ่มวางจำหน่ายทดลองตลาดในประเทศตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
ผ่านช่องทางออนไลน์ ทั้งยังได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดี
แม่ผม ก่อนที่จะมาทำนี่คือทดลองทำนู่นทำนี่มา
ไม่ประสบความสำเร็จก็ไม่เป็นไรก็ทำไปเรื่อยทำไปเรื่อย
ก็เลยมาต่อยอดทำส้มตำดู
ผลตอบรับก็ โอเคผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ก็โอเคครับ

แต่ก็สามารถต่อยอดธุรกิจและเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ได้
ส้มตำไทยอบกรอบตราแม่ตุ๊ก

สามารถเก็บรักษาได้นานประมาณหนึ่งปี
และตอนนี้กำลังพัฒนาสูตรรสชาติใหม่ๆค่ะ
อย่างส้มตำปูปลาร้าที่จะได้แซ่บกันอย่างแน่นอน
เพื่อตอบโจทย์เมนูอาหารที่ทานง่ายสะดวกรวดเร็ว

และเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับผู้บริโภคด้วยค่ะ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวีรายงาน